มีเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับเด็กชายวัยสิบสามปีคนหนึ่งนะครับ
พรุ่งนี้น้องจะไปมอบตัวเข้าเรียนชั้นมหนึ่งแล้วนะ ค่ะ
วันนี้ไปกระโดดสะพานเล่นน้ำที่คลองแสนแสบกับเพื่อน
แถวสะพานดำย่านมหานาคนะฮะ ช่วงที่น้องกระโดดลงไปเนี่ย
โชคร้ายจริงจริงเรือโดยสารแล่นผ่านมาพอดี ใช่ค่ะ
ใบพัดเรือโอ้โหพัดเข้าท้องพัดเข้าแขน
เด็กเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ

คุณแม่ของน้องครับหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับ
แม่มาถึงเนี่ยโอ้โห เห็นศพลูกชาย ร้องไห้แทบขาดใจ
เด็กชายวัยสิบสามปีคนนี้กระโดดสะพานเล่นน้ำกับเพื่อนนะครับ
ตอนที่น้องกระโดดลงมาโชคร้ายจริงครับ
มีเรือโดยสารแล่นผ่านมาพอดีนะครับใบพัดเรือเนี่ย
ตัดเข้าร่างเลยนะฮะค่ะแล้วน้องก็จมน้ำเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองสอนอนางเลิ้งได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบนะครับ
ชุดกู้ภัยก็มา นี่เป็นคลองแสนแสบนะครับ
แถวสะพานดำแขวงสี่แยกมหานาคในเขตดุสิตกรุงเทพนะครับ
ประดาน้ำก็มาช่วยด้วยนะครับมานำศพน้องขึ้นมาจากน้ำ
ตอนแรกที่ถูกใบพัดเรือตัดเข้าไปที่ร่างกายเนี่ยน้องก็จมน้ำหายไป
ก็งมค้นหาอยู่สามสิบนาทีครับถึงนำขึ้นมาได้
เด็กคนนี้อายุสิบสามปีนะครับสภาพศพมีบาดแผลถูกใบพัดเรือ
ตัดฟันเข้าที่ท้องทางฝั่งด้านขวานะครับ แล้วก็แขนกับข้อมือขวาด้วยนะฮะ
คือข้อมือขวานี่เกือบขาด เพื่อนที่มาเล่นน้ำด้วยกันบอกว่า
น้องที่ชื่อน้องเปรมนะครับ ก็มาเล่นน้ำกระโดดสะพานเล่นน้ำกัน
แล้วมากันเป็นประจำอยู่แล้วค่ะเนี่ยฮะวันนี้น้องเปรมก็กระโดดจากสะพานลงไป
แต่เป็นช่วงที่เรือโดยสารแล่นมาพอดี แล้วมันเป็นช่วงท้ายเรือพอดี อืม ค่ะ
ลงไปเนี่ยมันเป็นจุดใบพัดเรือพอดี ใบพัดมันก็ฟันตัดเข้าที่บริเวณท้องกับแขน
แล้วน้องเปรมก็จมน้ำหายไปเลย ตอนที่ไปงมขึ้นมาก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
น่าสงสารมาก คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้ไปเจอกับลุงของน้องเปรมนะครับคุณลุงกฤษดา คุณลุงกฤษดาเนี่ย
สามสิบเก้าปีบอกว่า แม่ของน้องเปรมเนี่ยตอนนี้ยังโศกเศร้าเสียใจมากนะ
ไม่สามารถจะให้ข้อมูลอะไรได้เลยนะครับก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เปรมยังโทรคุยกับแม่อยู่ บอกแม่ว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะ นะ
ตอนนั้นแม่ก็ทำแกงหอยลายไว้รอลูกชายไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
น้องเปรมอยู่ชั้นมหนึ่งนะครับแล้วก็สอบคัดเลือก ในโคต้านักกีฬาช้างเผือกนักฟุตบอล
ของโรงเรียนราชวินิตบางเขนได้ จะไปรายงานตัวพรุ่งนี้แล้วนะฮะ
แต่ก็มาเกิดเหตุซะก่อนนะครับ คือคุณลุงของน้องเปรมบอกว่า
ส่วนตัวก็ไม่โทษคนขับเรือนะเพราะว่าคงไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
แต่เหตุการณ์แบบนี้มันก็เร็วเกินไปสำหรับครอบครัวนะเพราะว่าหลานเพิ่งอายุสิบสาม
แล้วก็ไม่มีรางสังหรณ์ลางบอกเหตุมาก่อนเลย
แม่เขายังโคคุยแบบเตรียมชุดแล้วนะพรุ่งนี้ต้องไป รายงานตัวอะไรอย่างนี้นะ
ต้องเรียบร้อยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยน้องก็บอกเออเดี๋ยวกลับมากิน
ซื้อผัดหอยลายไว้สองถุงน้อง กำลังรอแม่เขาก็เตรียมกลับมากิน แต่ไปก่อน
ใช่ครับผม ใช่
มีอะไรอยากจะบอกน้องไหมคะเป็นครั้งสุดท้าย
เขายังไงเขาก็อยู่ในใจผมเพราะผมดูแลมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ยังไงก็คิดถึงเขาตลอดอยู่แล้ว ครับผมผูกพันมากกว่าครับผม
เพราะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กเรียนส่งเขาเรียนฟุตบอลอะไรอย่างนี้
เขาก็เป็นคนเป็นคนจัดการหมด ส่วนคนขับเรือนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุขับเรือมาจากประตูน้ำนะครับมุ่งหน้าไปสะพานผ่านฟ้า
ตอนที่ขับผ่านใต้ทางรถไฟเนี่ยมีรถไฟผ่านมาพอดีนะฮะ
ตรงจุดที่เป็นสะพานที่เด็กเขากระโดดน้ำกันนะตอนนั้นพอขับผ่านไปแล้วก็รู้สึกว่าท้ายเรือ
เหมือนกับไปฟันเข้ากับอะไรสักอย่างหนึ่งก็ชะลอเรือ
แล้วชาวบ้านก็ตะโกนมานะบอกว่าใบพัดเนี่ย
ไปฟันเด็กที่เล่นน้ำค่ะก็ตกใจมากนะฮะ
ก็รีบจอดเรือแล้วก็มาดูนะครับเขาบอกว่าเขาขับเรือมาสามปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับทำอะไรไม่ถูกเลยครับ
หลังจากนั้นก็แจ้งไปยังบริษัทครอบครัวขนส่งสองศูนย์ศูนย์สองจำกัด
ให้เข้ามาดูแลแล้วก็ฝากแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของน้องด้วย
ยืนยันว่าไม่ตั้งใจจริงไม่ได้อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลย
ตอนกระเป๋าเรือมาบอกก็ตกใจครับ ก็เราต้องไปส่งผู้โดยสาร
ที่ท่าโบเบ กับขวัญฟ้าครับ พอรู้ว่าคือน้องเขาถึงกับชีวิตเรารู้สึกเสียใจ เสียใจครับก็เสียใจเลยครับผมก็ มันไม่ มันมันไม่ไม่น่าจะเกิดอะครับ ผมก็ขอความเสียใจด้วยครับ ตอนนี้นะครับเบื้องต้นทางบริษัทครอบครัวขนส่งสองศูนย์ศูนย์สองจำกัดเนี่ยที่เป็นบริษัทเจ้าของ
เรือได้ไปให้การช่วยเหลือครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตเบื้องต้น สองหมื่น บาทนะครับแล้วจะเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพที่วัดแก้วฟ้าในคืนวันพรุ่งนี้นะฮะ ส่วนเรื่องการดำเนิน

กฎหมายก็สนนางเลิ้งก็จะดำเนินการต่อไป ครับ ค่ะ